ทีมแชมป์ฟุตซอลสโมสรเอเชียทีมล่าสุดที่จะมาให้สัมภาษณ์กันสดๆที่นี่นะคะตอนเวลา ห้าโมงยี่สิบนาทีค่ะ
แต่ก่อนที่จะได้ไปพูดคุยกับเขานะคะมีควันหลงเกี่ยวกับดาวยิงประจำทีมนั่นก็คือสุภวุฒิเถื่อนกลางมาฝากกันค่ะ
ด้วยการเหมาคนเดียว สาม ประตูทำแฮตทริกนะคะ ก่อนที่ทีมจะชนะกิติปาซานแชมป์ฟุตซอลลีกอิหร่าน แล้วก็อดีตแชมป์เอเชีย หนึ่ง สมัยไป หนึ่ง สมัยเมื่อปี สองพันสิบสอง ไป สาม ประตูต่อ สอง
ทำให้ฉลามโต๊ะเล็กคว้าแชมป์เอเชียได้เป็นสมัยที่สองต่อจากปี สองพันสิบสาม ค่ะ
โดยเจ้าอาร์มก็เปิดเผยก่อนเดิน ทาง กลับจาก เวียดนามมาถึงประเทศไทย เมื่อคืนที่ผ่านมานะ คะ ว่าการทำ แฮตทริกในรอบชิงชนะ เลิศ ถือเป็นการ พิสูจน์ตัวเองต่อหน้าอาริเรซาอัฟซาวกุนซือของทีมกิติปาซานที่เคยร่วมงานกันค่ะในช่วงที่ย้ายไปเล่นในลีกอิหร่านกับทีมเมซันกันนะคะด้วยสัญญา เป็นแชมป์ ครั้งนี้มัน เหมือนเรากลับมาเมื่อ สองพันสิบสามครับ วันนี้พวกเราเล่นกันได้ดีตลอด ทัวร์นาเมนต์แล้วก็ตลอด การแข่งขันครับพวกเรา เหนื่อยแล้วก็วันนี้เรา ครับต้อง

ชื่อมั่นว่าแท็กติกของเขาหรือว่าในระบบของเขาดีที่สุดแล้วอะไรแต่จริงๆมันมันต้องมันไม่ใช่ครับมันจริงๆแล้วมันต้องระบบแต่ระบบมันมันมันแตกต่างกันครับ อยู่ที่ว่าคือเราจะนำไปใช้ยังไง
แต่บางครั้งเขาคิดว่าฟุตซอลไทยหรือว่านักเตะไทยเนี่ย
ระบบคือจะไม่ดีหรือว่าคือไม่เชื่อใจหรือว่าไม่เชื่อมั่นมากกว่า
ช่วงเย็นวันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ

เพื่อพูดคุยถึงเบื้องหลังการคว้าแชมป์สโมสรเอเชียสมัยที่สอง
ติดตามได้ในเรื่องรอบขอบสนาม สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ